หากินดีกว่านะคะได้แน่คุณผู้ชมค่ะต้องทำมาหากิน
ละลอกเล่าตลกใจดีพี่สุเทพศรีใสค่ะ
ไม่ขอรองานแสดงนะคะลุยละกันกลับมาทำธุรกิจ
มะม่วงเบากะปิโวโบราณยี่ห้อกะปิโวบายสีใส
ฉันเกลียดคำว่าโหวของคุณมากเลย

กะปิเวิลของเขาบอกเลยว่าดีมาก
โดยพี่สุเทพศรีใสเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ว่าการกลับมารอบนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณรายการเศรษฐีป้ายแดง
ทางไทยรัฐทีวีของเราที่ต่อยอดความปังแบบสุดนะคะ
หลังออกรายการไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
บอกเลยขายดิบขายดี

แต่ถามว่าอีโอเมคอนละลอกนี้ทำให้วงการบันเทิงปั่นป่วนหรือเปล่า

ใครมีมากหน่อยก็ช่วยคนที่มีน้อยหน่อยพยุงกันไปก็แล้วกัน
ส่วนใครที่สนใจอุดหนุนกะปิโวของพี่สุเทพนั้น
ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยจ้ะ
กะปิโวจ้า
มันย่ำแย่กันหมดอะ เออแต่

แต่ธุรกิจมันก็ไปตามออนไลน์ของมันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่างานแสดงก็คือหมดเลย

นี่กำลังจะกลับมาดีเนี่ยไอโอไมคอนมาอีก

กะปิโวก็ยังส่งออนไลน์อยู่มะม่วงเบา
โอ้โหตอนนี้ก็ไปเรื่อยมันสบายแล้วได้

เป็นหลักอยู่ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ได้กะปิโหวเนี่ย

ขอบคุณอาก้านะโปรดิวเซอร์
ครับ ป้องนวัดอาจารย์ อะไรต่อเยอะแยะมากมาย
เออกะปิเวิลนะคะ
จะบอกว่าเอาพูดก็พูดขอเมานิดนึงก็แล้วกัน

มานี่มานี่มาลองชิมกะปิโหวของแกหน่อย
ไม่ใช่อะไรสงสัยความสวยในเข้าตาใช่ไหม

คือคุณภาพดีนะมะม่วงเบาเขาก็อร่อย

เพราะฉะนั้นอุดหนุนพี่สุเทพกันได้